แต่ว่าคุณแม่ท่านนี้มีอาการป่วยทางจิต
แล้วก็อาจจะขาดยาไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ
การก่อเหตุก็คือเธออุ้มลูกของเธอไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ

ไปขอเงินพระอยู่ในวัดพอพระไม่ให้
ในขณะที่อุ้มลูกอยู่เนี่ยนะคะด่าพระ
ต่อว่าพระนะคะหลังจากนั้นก็บอกว่า
ถ้าไม่ยอมให้เงินเธอเธอจะปล่อยให้ลูกคานคลานอยู่ที่พื้นวัดแบบนี้
โยมไปด่าเขาทำไมอะเอ้าทำไมโยมทำอย่างนี้อะโยมเป็นแม่
จะทิ้งเด็กได้ไงอะ ทำไมอะทิ้งได้หมด อ้าว ทำไมตอนทำโยมไม่คิดอะ
ช่วงหนึ่งของคลิปได้ยินไหมคะเสียงเพี้ย

ตีเด็กตีลูกเพราะว่าจะให้ลูกหยุดร้องเนี่ยนะคะ

คนที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่และคนที่ถ่ายเป็นพระนะคะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าโยมคนนี้อุ้มลูกเข้ามา
แล้วก็ด่าพระด่าคาราวาสที่อยู่ในวัด

แล้วก็พยายามพูดให้ ตั้งสติ แต่โยม คนนี้ไม่ฟังค่ะทำไมตอนทำโยมไม่คิดอะ
จนสุดท้ายบอกว่าขอรถขอค่ารถกลับบ้านสี่สามร้อย
พอได้เงินไปแล้วก็ตีลูกอีก

พระก็เลยเอามาโพสต์อยากให้ญาติเนี่ย

หลังจากที่พระโพสต์คลิปนี้ออกไป

อยู่แถวซอยจรรย์สนิทวง๑๓

หลังจากที่ขอเงินจากคนที่มาทำบุญแล้ว
มีใครให้ ต่อมาตำรวจเอาตัวไปแล้ว พบว่าผู้หญิงคนนี้ป่วยทางจิต จะมีอาการกำเริบตอนขาดยาควบคุม
ตัวเองไม่ได้แต่ถ้าปกติแล้วผู้หญิงคนนี้รักลูกค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะล่าสุดที่เกิดเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือวัดละครแถวสี่แยกพรานกฝั่งธนบุรี

ชาวเน็ตบอกว่าอยากจะให้สามีญาติพี่น้อง
โดยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางสาธารณสุข
มาช่วยดูแลหน่อยโดยเฉพาะเด็กคนนี้

ถ้าผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นแม่เนี่ยอาการกำเริบนะคะ
ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลด้วย
เพราะว่า ก็มีอาการแบบนี้แล้วก็ก่อเหตุซ้ำๆมาแล้วเหมือนกันใช่ครับ
นะคะช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะคะคุณไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยค่ะ